เมื่อวานนี้คือหนึ่งกันยายนคลายล็อกดาวน์วันแรก

เพราะว่ามีการล็อกดาวน์มานานพอสมควร

ตั้งใจว่าจะขายสักเที่ยงบ่าย

ครึ่งชั่วโมงข้าวมันไก่ขายเกลี้ยงเลยฮะ

ข้าวมันไก่รักกาแฟอยู่ข้างคลังเก่า
นี่คือเมืองยะโมโคราชนครราชศรีมา

นี่ไงมันคึกคักแต่ต้องเว้นระยะห่างอยู่

คักเพราะว่าลูกค้ามากันมากมายล้นหลามฮะ

แต่ว่าร้านเนี้ยขายหลายเมนูนะ ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูส้มตำหมูสะเต๊ะ ไปไปมามาสิ่งที่ขาย
วที่สุดข้าวมันไก่ คุณสรินรัตน์พรอนันต์เลิกอายุ สามสิบแปด ปี บอกวันแรกคลายล็อก ลูกค้าตอบรับดีแล้วก็แต่ตอนแรกนะ
ตอนแรกหวั่นหวั่น ใจว่าจะขายออกหรือเปล่า ค่ะ
ลูกค้าจะกล้ามานั่งไหมกลัวจะขายไม่หมด

มองคนมองไก่มองไก่แล้วก็กลับมามองคน
กลัวว่าคนจะมากินไก่ไม่หมด
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นของเหลือไปไปมา
เปิดร้านมาเนี่ยกะว่าสักเที่ยงบ่าย

เปิดร้านมาครึ่งชั่วโมงข้าวมันไก่
ไก่สามสิบตัว ควรจะขายได้ถึงบ่าย

บางคนซื้อกลับไปรับประทานที่สถานีที่ทำงาน

เมืองย่าโมโคราชนครราชสีมาแล้วยังไปต่อ
ต่อที่ทางตะวันออกจังหวัดชนบุรี

ตอนที่เขาไม่ให้ไปก็แอบไปกันบ้างแต่
บรรยากาศอย่างนี้นี่คือวันธรรมดา
นะ คนยังพอสมควรขนาดนั้นนะฮะ
จากชายหาดเนี่ยเดินเข้าไปดูหน่อยว่าคนเนี่ยเยอะขนาดไหน
ให้นับชายหาดเหมือนร้านอาหาร เข้าได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แค่นั้นจริงๆ อ่า
แต่ตอนนี้เนี่ยร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นปูกระต่อยไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกทอด
เริ่มจะขายดิบขายดีแล้วขนาดนี้คือวันพุธ กลางสัปดาห์คนยังมาขนาดนั้นอืมค่ะ
ถ้าหากนับวันมลืนใช่ไหมวันมรืนนี้วันเสาร์แรกหลังจากคลายล็อกดาวน์
ไม่อยากจะคิดเลยเพราะว่าหลายครั้งหลายคราวเนี่ย
รถมันจอดซ้อนกันสามชั้น ล้นมาบนถนนเลย ใช่ ฮะ
ความคิดถึงบรรยากาศคลายล็อกจริงคลายล็อกเรียบร้อยแล้วนะฮะ

เรื่องของโควิดนะคะคุณผู้ชมแม้ว่าจะคลายล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูสถานการณ์ตัวเลขผู้ป่วยรายวัน
ตอนนี้ยังคงไม่น่าไว้วางใจนะคะ
แต่ว่าที่ผ่านมานะคะต้องยอมรับว่าหลายฝ่ายค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจกันจับมือกันฝ่าวิกฤตนะคะไม่ว่าจะเป็น